โอ้โหข่าวนี้คุณผู้ชมเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
และที่สำคัญคือแทงรอปภจนเสียชีวิตครับ
ตำรวจไปตามจับไว้ได้เลือดเต็มตัวนะ
เธอเนี่ยนะเอามีดแทงตัวเองด้วยปอดทะลุเลยครับ

ผู้หญิงคนนี้เดินเข้ามาแล้วนะ นะครับเดินออกจากลิฟต์มา
แล้วใช้มีดแทงผู้ชายคนหนึ่งที่เดินสวนฮะ เดินสวนไม่รู้อีโหน่อีเหน่เลย
แทงนี่ครับซึกเขาให้แล้วฮะ แล้วจากนั้นไปแทงผู้ชายอายุสิบเก้าปี
นะครับเป็นคนที่สองแล้วก็เดินไปคุยกับพี่รอปภ
ประมาณห้าวินาทีแค่นั้นคุณผู้ชมแล้วใช้มีดแทงรอปภ.
เสียชีวิตแล้วครับแล้วเธอหนีไป เหตุเกิดประมาณตีสองที่ผ่านมาครับ
ที่อพาร์ทเมนต์ในซอยรังสิตปทุมธานี สิบเอ็ด ตำบลประชาธิปัตย์
อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนี่รปภครับผ้าขาวคลุมแล้ว
ผู้เสียชีวิตคือนายอนันทชัยสอนชัย อายุ สี่สิบ ปีครับเป็นรปภแผลถูกแทงเข้าชายโครงขวา
ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บคือนายชลิตอายุสี่สิบสามปีและนายมนสิทธิ์การอายุสิบเก้าปี

ตำรวจนั้นกระจายกำลังกันค้นหาจนไปจับเธอได้ใกล้กับอพาร์ตเมนต์
ตรนะคุณผู้ชมเนี่ยฮะนะครับตรงนี้ ไปซ่อนอยู่ใกล้กับลานจอดรถแล้วเอาหญ้าปิดปิดปิดปิดเอาไว้
ส่วนเลือดที่เปื้อนตัวเธอนะครับคุณผู้ชมคือเธอเนี่ยใช้มีดแทงตัวเองสี่แผล
รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเลยหนึ่งแผลนั้นทะลุปอดครับ
ทีมข่าวไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดใกล้อพาร์ตเมนต์นะครับเวลาตีสองยี่สิบสองนาทีคุณ
ผู้ชม เนี่ยครับหลังก่อเหตุผู้ก่อเหตุวิ่งหนีมากับมีดนะนี่วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วเนี่ยกล้องจับอยู่
วิ่งมากับมีดแล้วมาหยุดที่บ้านหลังหนึ่งในซอยแล้วเก็บมีดเข้าไปในเสื้อ
มองซ้ายมองขวานะครับแล้วเหมือนพยายามจะเปิดประตูแต่เปิดไม่ได้เพราะประตูเขาล็อกเอาไว้เนี่ยครับเนี่ยฮะ
โอ้โหเธอพยายามมองซ้ายมองขวามีใครไหมไม่มีใช่ไหมไม่มีฉันจะเปิดประตูนะ
แล้วจากนั้นพอเปิดไม่ได้ก็เดินไปหน้าปากซอยครับแล้วก็ตัดสินใจย้อนกลับมาที่อพาร์ตเมนต์อีกทีหนึ่ง

เขาอยู่ที่นี่มาหกปีนะครับ

ไม่ได้มองหรอกผู้หญิงที่ก่อเหตุน่ะ
เงยหน้าขึ้นมาผู้หญิงคนนี้ก็วิ่งเข้ามาแทงครับ

ก็แค่เงยหน้าเห็นเขาว่าเดินสวนมา

ไอ้ป้อมรปภเนี่ยมันบังพอดีไงครับ
เลยไม่เห็นว่าผู้หญิงคนนั้นเขาเดินตามเข้าไปแทงพี่รอปภ.
ภรรยาของผู้เสียชีวิตนะครับเล่าบอกว่า
ตอนออกมาดูเห็นสามีโดนแทงไปแล้ว
แล้วคราวนี้ไปดูกล้องวงจรปิดเห็นผู้ก่อเหตุเดินลงมาแทงสามีนะครับ

ยังไม่รู้สาเหตุเลยว่าทำทำเพราะอะไรเนี่ย
ยืนยันจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดครับ
เหมือนผู้หญิงเดินเข้าไปคุยพอแฟนลุกขึ้นเขาก็แทงแล้วก็วิ่ง

เพราะหนูดูในกล้องแล้วมันคือเห็นทั้งหมดแล้ว

หนูก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าเขาเป็นอะไร
ท่านผู้กำกับการสภประตูน้ำจุฬาลงกรณ์เปิดเผย
บอกว่าผู้ก่อเหตุยังให้การวกบนนะครับ
อ้างว่าไม่ได้ทำอะไรนะครับ
แล้วก็เป็นคนเดียวกับที่โทรไปขอความช่วยเหลือตำรวจตอนเช้า
บอกว่ามีคนจะมาทำร้ายนะฮะแปลกแล้วล่ะ
พอสายตรวจไปก็บอกว่าไม่ได้ต้องการความช่วยเหลืออะไรแล้ว
ผู้ก่อเหตุมาพักที่นี่ได้ปีกว่าครับ

ตรวจสอบทรัพย์สินในห้องก็ยังอยู่ครบ
ไปสอบสวนน้องชายที่อยู่ตึกเดียวกันบอกพี่สาว
ไม่ได้ใช้สารเสพติดหรือว่ายาอะไรเกี่ยวกับทางจิตเวชหรอกนะ
แต่พักหลังเนี่ยมีการ เล่าเรื่องเพ้อฝันนะครับ

ตำรวจอายัดตัวผู้ต้องหาไว้แล้วนะครับ
และจะทำหนังสือถึงโรงพยาบาลให้มาเจาะเลือดตรวจหาสารเสพติด
เบื้องต้นจากการตรวจสอบยังไม่พบนะครับ
ว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องทางจิตเวท
ก็ต้องแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พยายามฆ่าและพามีดไปในที่สาธารณะครับ